ในช่วงหลังนี้ก็มีเหตุคนร้ายที่ใช้วิธีการแปลก
ของธนาคารออมสินที่บริเวณตลาดปากบางหมื่นหาน
จังหวัดสิงห์บุรีแต่ว่าไม่ได้ทรัพย์ไปแต่อย่างใด
เนื่องจากว่ามีผู้ไปพบเห็นซะก่อนนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
กลุ่มคนร้ายเป็นชายไม่ต่ำกว่าสี่คน
บริเวณปากทางเข้าตลาดปากบางหมื่นหาน
ตำบลพรมบุรีอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
หลังจากที่นำลวดสลิงประมาณ สิบห้า เมตร
มัดรอบตู้แล้วใช้รถกระบะขับกระชากจนล้มลง

เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ของอาคารพาณิชย์
ออกมาดูพร้อมยิงปืนขู่หนึ่งนัด
คนร้ายจึงรีบหลบหนีไปได้

พลตำรวจตรีอำนาจจันเจริญ

อรุณเริกทวินผู้กำกับการ

พร้อมด้วยตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐาน
ได้ลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐาน

ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา

และอีกหนึ่งท่อนถูกเคลื่อนย้ายออกมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้สังเกตว่า

เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา และตำ
ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

สิงห์บุรีเร่งแกะรอยเส้นทาง

กลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน